จากนี้เป็นต้นไปนะครับ ไม่ว่าผมจะไปสังกัดพรรคการเมืองใด
ผมจะผลักดันการทำงานของสภาอย่างเต็มที่ตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้
ในฐานะรองประธานที่เป็นกลางต่อทุกพรรค และเป็นรองประธานสภาของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
การตัดสินใจของพรรคก้าวไกลเมื่อวานไม่ได้เป็นการตัดสินใจในระยะสั้นนะครับ
แต่ว่าการพูดคุยมันสิ้นสุดแล้ว เพราะว่าผมได้มอบฉันทามติให้ว่าผมพร้อมที่จะน้อมรับมติของพรรค
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นการตัดสินใจของผมเองนะครับว่าผมจะอยู่ที่พรรคไหน
แต่แน่นอนก็ต้องเป็นพักการเมืองที่สอดคล้องกับอุดมการของผมนะครับ
ไม่สามารถ ข้ามขั้ว ไม่สามารถที่จะไปอยู่กับพรรคการเมืองที่ขัดแย้งกับอุดมการณ์ของผมได้ครับ
การกลับออกครั้งนี้ผมคิดว่าก้าวไกลเขาก็ตัดสินใจอย่างยากลำบากนะครับ แล้วก็รอบคอบ
นะเพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นสมคบคิดเพื่อผลประโยชน์ของใครไหมคงไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าด้วยข้อจำกัดทางรัฐมนูญ เราจำเป็นที่จะต้องหาทางที่ดีที่สุดให้เกิดขึ้น
และถ้าผมตัดสินใจจะยืนยันมติแบบนี้ทางพรรคก้าวไกลก็ไม่มีโอกาสจะเลือกทางอื่นครับ
ก็สืบเนื่องตั้งแต่นะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค
เพื่อเปิดทางให้ที่ประชุมใหญ่ของพรรคก้าวไกลได้เลือกหัวหน้าคนใหม่
เพื่อจะทำให้พรรคก้าวไกลสามารถทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
เงื่อนไขนี้ทำให้ผมไม่สามารถปฏิบัติเป็นหน้าที่เป็นรองประธานสภาในฐานะสมาชิกพรรคก้าวไกลได้
แม้อีกทางเลือกหนึ่งนะครับคือการลาออกจากการเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อกลับไปเป็นปฏิบัติหน้าที่เป็นสสคนหนึ่ง แต่หลังจากการพิจารณาอย่างถ้วนถี่นะครับ
ส่งผลกระทบนะครับถ้าผมตัดสินใจเลือกทางในการลาออกจากการเป็นรองประธาน
จะส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนวาระที่ผมได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน
และให้คำมั่นสัญญาไว้กับสภาผู้แทนราษฎร
เพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้มีกรรมการบริหารชุดใหม่
ผมจึงแสดงความจำนงว่าผมต้องการจะทำหน้าที่ต่อ ในฐานะของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
ทำให้ผมไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลได้อีกต่อไป
เหตุผลที่ใช้ประกอบการตัดสินใจมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันครับ
ประการแรกคือผมต้องใช้วาระที่เหลือนะครับของสภานี้ขับเคลื่อนนโยบาย
เพื่อยกระดับการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรให้มีความโปร่งใส
มีประสิทธิภาพสูงและเป็นของประชาชน ตามที่ผมได้แถลงเอาไว้ตั้งแต่ต้น
สภาที่โปร่งใสหมายความว่าผมจะขับเคลื่อนให้สภามีระบบการจัดเก็บ
และเปิดเผยข้อมูลตามมาตรฐานสากล รวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวกับการทำงานของสภาทุกอย่าง
เช่นสถานะของร่างกฎหมาย ผลการลงมติ รายงานประชุม ชวเลขของการตอบถามกระทู้สด
งบประมาณของสภาสิ่งเหล่านี้จะต้องทำให้โปร่งใสให้ได้
และในปีหน้าเมื่อเรามีความพร้อมในเรื่องของการตรวจรับสภามากขึ้น
สภาประสิทธิภาพสูง ผมจะขับเคลื่อนให้สภานำเทคโนโลยีทันสมัยมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน
รวมถึงขับเคลื่อนสภาโดยคิดถึงความยั่งยืนในการบริหารจัดการ
ผ่านการ ส่งเสริมการผลิตและใช้พลังงานสะอาดในอาคารรัฐสภา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่และผู้ใช้บริการในการใช้ยานพาหนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด

ผมจะขับเคลื่อนให้สภายึดโยงกับประชาชนและฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการเมืองไทยในระบบรัฐสภา
ผ่านการมีการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน
การเปิดใช้พื้นที่รองรับกิจกรรมและแสดงออกทางการเมือง อย่างลานประชาชนที่เราจะเปิดใช้ในวันที่ สิบ ธันวานี้
การจัดสภาสัญจร เพื่อจับนำพากลไกของสภาไปใกล้ชิดกับประชาชนทุกพื้นที่ โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือผู้ที่อยู่ชายขอบซึ่งเป็นพลเมืองของประเทศไทย
ทุกชุดความคิดไม่ว่าผมจะสังกัดพรรคใดก็ตาม ดังนั้นการที่ผมต้องเปลี่ยนต้นสังกัด
จะไม่ส่งผลกระทบต่อหน้าที่และแผนงานของผมในฐานะรองประธานสภาอย่างแน่นอน
ข้อที่สามนะครับ ผมมั่นใจว่าพรรคก้าวไกล มีบุคลากร และมีความพร้อม
ในการจะดูแลความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกเขตหนึ่ง แน่นอนผมยังเป็นสสที่ได้รับความไว้วางใจจากชาวพิษณุโลก
และการตัดสินใจครั้งนี้ผมได้สอบถามพี่น้องประชาชนในเขตและทั่วประเทศอย่างคร่าวๆเรียบร้อยแล้ว
ผมมั่นใจว่าการทำหน้าที่ในการเป็นรองประธานสภาของผมนั้นเป็นประโยชน์ต่อการดูแลทุกสุขของชาวพิษณุโลกเฉกเช่นเดิม
เพราะฉะนั้นแต่ในการทำงานในฐานะพรรค พรรคจะต้อง ตัดสินใจเอง และผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะมีบุคลากรที่สามารถทำงานในฐานะของพรรคก้าวไกลในพิษณุโลกเขตหนึ่งได้